ในฐานะที่ปุ้ยเป็นผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ตรงนี้พี่ขอถามว่า
ถ้าปุ้ยมีคนที่เคยรู้จักแต่ไม่สนิทนะ
มาตามมาแอบมองมาที่ทำงานก็ไปจะไปไหนก็ไป

ฉะนั้นน่าจะรู้สึกเหมือนผู้หญิงคนนี้
ครับ ไปซื้อร้านอื่นมึงก่อกวนกูตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็ไปซื้อที่อื่น มันต่อไม่ได้มีแล้วมันต้องมีกล้องด้วย แล้วไปซื้อร้านกูอีกร้านหนึ่ง มี ไปตรงแยกเลย ไปทางนี้ก็มี มีเปิดเหรอ ตรงไหน
อย่ามากวนส้นกู เดี๋ยวกูจะแจ้งความเดี๋ยวก่อน มึง จริงเหรอ เรื่องอะไรอะ

ไม่ขายของให้ครับเพราะรู้อะไร
แกล้งมาซื้อของแต่ความจริงเนี่ย
มาบ่อยเลยมาวุ่นวายมาหาเรื่อง
คุยมันรบกวนการทำงานของเธอ
เพราะว่าเธอถูกชายคนนี้ตามทุกวันปุ้ย

ไม่ไหวค่ะไม่ไหวจะเคลียร์

มาคุยตรงเลยนะทาง

และรู้สึกที่สำคัญคือไม่ปลอดภัยด้วย

ผู้ชายคนนี้ไม่เลิกติดตาม

เห็นว่าเรื่องนี้กระทบต่อการทำงาน

แล้วถูกให้ออกจากงานในเวลาต่อมาล่ะ
นะฮะ เธอระบายออกมานะครับว่าเป็นแบบนี้
ไลฟ์ของเธอยอมรับว่าเธอรู้จักนะ
ว่าผู้ชายคนขี่วินคนนี้รู้จักมาเป็นสิบปีแล้วล่ะ
คือเห็นหน้ากันแต่ไม่ได้สนิทสนมอะไรครับ
พยายามบอกแล้วว่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งฉันที่ทำงาน
ผู้ชายคนนี้ไม่ฟังครับแล้วก็ถ่ายคลิปไว้
เพราะว่าไม่ปลอดภัยแล้วเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วนะฮะ

คุกคามเธอ จน ตกงานไปแล้วเนี่ยคุณตาม
มันส่ง ผลต่อชีวิตของเธอฮะทุกสิ่งอย่าง อย่างเงี้ย